กำหนดการเยือนไทยอย่างเป็นทางการเป็นเวลา สาม วัน
ของนางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐของพม่า

เธอก็เลือกไปที่จังหวัดสมุทรสาคร
เพื่อไปพบกับแรงงานข้ามชาติชาวพม่า
ท่ามกลางบรรยากาศที่มีแรงงานมารอรับจำนวนมากตั้งแต่เช้า
แต่ก็มีเพียงตัวแทนแรงงานบางส่วนเท่านั้นนะครับ
ที่ได้เข้าไปฟังในห้องประชุม
ซึ่งก็ดูเหมือนว่านางซูจีก็อยากที่จะฟังมากกว่าที่จะพูด
จึงเลือกที่จะลงจากเวทีเพื่อไปคุยกับตัวแทนของแรงงานด้วยตนเอง
แต่ว่าสำหรับคนพม่าที่มารอรับอยู่ด้านนอก
พวกเขากลับรู้สึกผิดหวังนะครับ
เพราะนอกจากจะไม่ได้เข้าไปฟังและต้องเผชิญกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักแล้ว
พวกเขายังรู้สึกเหมือนกับถูกกันให้ห่างจากผู้นำหญิงที่พวกเขาเคารพ
และพวกเขาเรียกว่าแม่สู่
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่เป็นวินาทีที่รถยนต์ของนางองซานซูจี
เคลื่อนเข้ามาบริเวณด้านหน้าหอประชุมตลาดทะเลไทย
จังหวัดสมุทรสาครเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ซึ่งรถยนต์ของเธอก็ถูกตามด้วยแรงงานชาวพม่าจำนวนมาก
วิ่งเข้ามาเพื่อขอให้ได้ใกล้ชิดอเมซู
หรือแม่สู่ของพวกเขาให้มากที่สุด
ก่อนที่นางซูจีจะเดินขึ้นไปพบปากกับตัวแทนแรงงานพม่า ห้าร้อย คน
ที่ถูกคัดเลือกไว้แล้วให้เข้าไปฟังในอาคาร
นางซูจีใช้เวลาพูดบนเวทีเพียงเล็กน้อย
โดยระบุว่าเธอจะใช้เวลาบนเวทีไม่นาน
และอยากฟังข้อกังวลที่เธอพอจะช่วยได้มากกว่า
พร้อมย้ำว่าไทยและพม่าเป็นมิตรกันมาอย่างยาวนาน แม้ในบางครั้งความสัมพันธ์จะไม่เป็นที่น่าพอใจ โดยเฉพาะเรื่องแรงงาน
โดยเธอมีความหวังว่าคนพม่าจะได้รับผลประโยชน์
ไม่ต่างจากเจ้าของประเทศ
แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าปัญหาที่เกิดขึ้น
คือแนวทางในการแก้ปัญหา
ยังระบุต่อว่าประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้

การอยู่ร่วมกันอย่างเป็นเอกภาพและเข้าอกเข้าใจกันจึงเป็น
ที่สำคัญมาก และพม่าก็มีความหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากประเทศเจ้าบ้านของแรงงานพม่า ซึ่งบางสิ่งก็ต้องทำไปทีละขั้นตอน แต่ก็มีบางอย่างที่ทำได้ทันที
เพื่อให้คนพม่าได้ทำงานและมีชีวิตที่ปลอดภัย
ทั้งหมดนี้เธอกล่าวก่อนจะถามตัวแทนแรงงานในห้องประชุมว่ามีปัญหาอะไร
และเดินลงมาคุยกับตัวแทนแรงงานแบบตัวต่อตัวด้านล่าง
ซึ่งตัวแทนแรงงานก็พูดถึงความยุ่งยาก
ในการทำเรื่องหนังสือเดินทาง รวมทั้งค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ยัง
ระบุถึงความเป็นอยู่ของแรงงานที่เป็นแม่บ้านที่สะท้อนว่าพวกเขาไม่ได้รับการดูแลด้านสิทธิมากนัก ส่วนคนพม่าที่มารอนางซูจีด้านนอกก็ไม่ได้เป็นแรงงานที่มาจากแค่ในมหาชัยเท่านั้น
แต่ยังมีส่วนหนึ่งเดินทางมาจากจังหวัดอื่น
และบางส่วนก็มีความหวังว่าจะได้พบนางซูจีด้วยตัวเอง
เช่นในตีนายอดจิตอาสาประจำสหพันธ์คนงานข้ามชาติ

เขาเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่เพื่อรอพบนางซูจีตั้งแต่เช้า
พร้อมกับเอกสารข้อเรียกร้องที่หวังจะยื่นให้กับนางซูจีด้วยตัวเอง
ผมก็ขอให้มีการหยุดสู้รบกันในพม่าครับ
ในรัฐฉานแล้วก็ชาติภัณฑ์ต่างครับ
เพราะว่าชาติภัณฑ์ต่างได้รับความเดือดร้อนต้องหนีตาย
แล้วก็บางส่วนต้องหนีเข้ามาในเมืองไทยมาทำงาน
แล้วก็ถูก ขบวนการการค้ามนุษย์แล้วก็ อีกช่องทางหนึ่งก็คือ
อะไรอะนายหน้าครับครับมีปัญหาแบบนี้ครับ
และแม้จะต้องเผชิญกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
แต่แรงงานชาวพม่าที่ไม่ได้รับเลือกให้เข้าไปนั่งฟัง
ก็ยังคงรอนางองซานซูจีอย่างใจจดจ่อ
แต่ถึงที่สุดแล้วสิ่งที่พวกเขาหวังก็ไม่เกิดขึ้น
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วพื้นที่ลานกว้างด้านหลังของผม
เป็นลานกว้างของตลาดทะเลไทยนะครับ
เต็มไปด้วยแรงงานชาวพม่านับพันคนที่มารอต้อนรับนางองซานซูจี
หวังว่านางองซานซูจีจะพูดอะไรบางอย่างกับเขาโดยตรง
แต่ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะผิดหวังนะครับ
เพราะว่านางองซานซูจีไม่ได้พูดอะไรกับพวกเขาขณะเดียวกัน
ทางการไทยก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้พวกเขาได้ฟังนางองซานซูจีพูดจากด้านบนครับ
หนุ่มสาวพม่าคนนี้ที่รู้สึกผิดหวังอย่างมาก
ที่ไม่ได้ใกล้ชิดนางองซานซูจีอย่างที่หวังเอาไว้
ส่วนคนที่เข้าไปด้านในกลับมองอย่างเข้าอกเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
คือว่าบางทีผมคิดผมพูดตรงนะครับ
ผมไม่ยาผมผมเป็นพม่า
แต่ผมไม่ใช่รัฐผมไม่ได้รัฐพม่า
หรือผมเข้ามาอยู่กับเมืองไทยมานานแล้ว
ผมเข้าแข้งกับคนไทยหรือไม่ใช่อย่างนั้นครับ
สิ่งที่ผมอยากจะรู้สึกว่า
ทำอะไรก็ลองต้องเข้าใจกับเจ้าของบ้าง
จะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
นางซูจีเลือกจะมาพูดกับตัวแทนแรงงานในหอประชุม
แทนที่จะพูดผ่านไมโครโฟน
รวมทั้งการไม่ได้พบปะแรงงานพม่า
ที่มารอด้านนอกอย่างใกล้ชิด
แต่อย่างน้อยที่สุดการเยือนไทยในครั้งนี้

ที่ต้องการให้แรงงานพม่ามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ซึ่งมีเนื้อหาส่วนใหญ่เป็นมาตรการ
เพื่อลดการเอาเปรียบแรงงานพม่า
ทั้งจากนายจ้างและจากช่องโหวของระเบียบราชการ
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน